คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวกันหน่อย
อยู่ที่ไหนติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า อ้าว
คุณผู้ชมครับพาไปที่วัดอุโปสถารามนะครับ
ซึ่งเป็นโบราณสถานแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงสำคัญของอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
ตอนนี้น้ำเยอะก็ต้องดูกันแบบนี้ไปก่อนนะ
แต่สวยคุณดูมุมนี้ แต่สวยมาก
คือวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสแก่กรังนะครับ
ฝั่งตรงข้ามเทศบาลเมืองอุทัยธานี
คือวันหยุดยาวที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะ
ที่นี่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและผู้ที่มาเยี่ยมเยือนจำนวนมาก
เป็นที่ระลึกหลายคนไม่เคยไปอุทัยธานีเคยแต่ขับผ่าน
ลองสิครับลองไปแวะที่นี่ดูนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยวเขาก็มีเยอะเหมือนกัน
เขาบอกว่าในช่วงเดือนเศษที่ผ่านมา
โบราณสถานแห่งนี้เนี่ยได้รับผลกระทบน้ำท่วมฮะ
ทำให้นักท่องเที่ยวไม่สามารถไปสัมผัสได้อย่างใกล้ชิด
ต้องดูห่างอย่างห่วงแบบนี้
แต่ความสวยงามแปลกตาของวัดแห่งนี้เนี่ยยังสวยงามอยู่นะครับ
เป็นโบราณสถานอายุกว่าสองร้อยปีแล้วนะ

เอางี้ละกันเราเป็นกำลังใจให้กับชาวอุทัยธานี
คือตอนนี้น้ำเนี่ยมันเริ่มที่จะลดลง
แต่ว่าก็บางส่วนหลายพื้นที่หลายตำบลในจังหวัดอุทัยธานี

ใช่ค่ะแต่ก็ถ้าใครสนใจก็วางแผนการท่องเที่ยวกันได้

มันก็จะมีจุดท่องเที่ยวโผล่ขึ้นมาสวยที่เป็นกระแสขึ้นมาบางช่วง
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยประเทศไทยมันยังมีมุมที่น่าสนใจอีกมากมาย

ในจังหวัดที่เราไปเที่ยวต่างประเทศยังลำบากอยู่
ไม่ได้บอกว่าไปไม่ได้ซะทีเดียวมันลำบากไปยาก
เพราะฉะนั้นเที่ยวเมืองไทยให้ครบไปเลย
เอาให้คุ้มกันไปเลยแต่ก็ดูแลเรื่องของสุขภาพกันด้วยเนาะคุณผู้ชม